การพบทับหลังที่หายไปจากประสาทหนองหงจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ไปปรากฏอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่สหรัฐอเมริกา
ก็ทำให้เริ่มเกิดกระแสการทวงคืนรอบใหม่
เหมือนกับการทวงคืนทับหลังนารายบันทมศิลป์เมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว
ซึ่งในครั้งนั้นนะครับนอกจากหลักฐานภาพถ่ายที่ชัดเจน
ซึ่งทับหลังประสาทน้องหงก็มีภาพถ่ายยืนยันการมีอยู่จริงเช่นกัน
ความตื่นตัวของคนไทยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ที่ทำให้ทัพหลังนารายบันทมศิลป์ถูกส่งกลับมาอย่างไทย
โดยที่ไม่ต้องแลกเปลี่ยนกับโบราณวัตถุชิ้นอื่นทดแทน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพถ่ายปราสาทน้องหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ผลงานของนายมานิตวัลลิโภดมนักโบราณคดี
ซึ่งปรากฏในโครงการและรายงานสำรวจและขุดแต่งโบราณสถาน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพุทธศักราช สองพัน
โดยจากภาพจะเห็นปรางปราสาทสององค์เป็นปรางองค์ใต้และองค์กลาง
ซึ่งในภาพปรางองค์ใต้ยังมีทับหลังติดตั้งอยู่
ธนงศักดิ์หานวงนักวิชาการอิสระอธิบายเพิ่มเติมถึงความสำคัญ
ของปราสาทหลังนี้กับไทยรัฐทีวีว่าปราสาทหนองหงโดยเฉพาะตัวทับหลัง
เป็นศิลปะเขมรที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองพระนคร
และเป็นปราสาทในช่วงรอยต่อของยุคสมัยก่อนการก่อตั้งราชวงศ์มหินทรปุระที่พิมาย
ซึ่งน่าจะมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
ส่วนนี้คือภาพถ่ายอีกภาพหนึ่งที่นายมานิตถ่ายเอาไว้ด้านหน้าปรางองค์ใต้
แสดงให้เห็นลักษณะของทับหลังอย่างชัดเจน
ภาพถ่ายภาพนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทับหลังเคยอยู่ที่ปราสาทน้องหงจริง
กำลังจะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการทวงคืนทับหลัง
หลังมีผู้พบว่าทับหลังชิ้นดังกล่าวกำลังถูกจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชีย
ชงมูลลี ในเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา
และมีความเป็นไปได้ว่าทับหลังจากปราสาทน้องหงชิ้นนี้
ถูกลักลอบนำออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมาย
เช่นเดียวกับทัพหลังนารายบันทมศิลป์ที่ไทยสามารถทวงคืน
นำมาติดตั้งไว้ที่ปราสาทพนมรุ้งได้เช่นเดิมในปี สองพัน
เพราะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยสามารถทวงคืนทับหลังนารายบันทมศิลป์
จากสถาบันศิลปะชิคาโก้ได้สำเร็จ
นั่นก็เป็นเพราะเรามีภาพถ่ายที่นายมานิตวลิโพดม
ถ่ายได้จากการสำรวจโบราณสถาน เช่นเดียวกับที่ถ่ายไว้ที่ปราสาทหนองหงส์
โดยกระบวนการทวงคืนทับหลังนารายบันทมศิลป
ได้เริ่มต้นอย่างจริงจังในช่วงปี สองพันห้าร้อย
ผ่านคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร
กระแสตื่นตัวทั้งในหมู่คนไทยทั้งในประเทศ
และคนไทยที่อาศัยอยู่ในชิคาโกที่ทั้งเดินขบวน
เขียนจดหมายเผยแพร่ไปยังสื่อต่าง
เรียกร้องให้สถาบันศิลปะชิคาโก
คืนทับหลังนารายบันทมศิลป์ให้กับไทย

ที่ทำให้สถาบันศิลปะชิคาโก

โดยไม่มีการแลกเปลี่ยนกับโบราณวัตถุชิ้นอื่น
ตามที่สถาบันศิลปะชิคาโก้
ยื่นเงื่อนไขเอาไว้ก่อนหน้านี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน